เอาละครับวางซ้ายเจอขวาสวน
โอ้โหแต่พอโดนเล่นงานบริเวณลำตัวนั้นมีอาการครับดูครับ
โอ้แกคึกคักเป็นพิเศษครับทางด้านจงรัก

จิ้มลำตัวอีกทีตีตามเข้ามาโอ้โห ตัวอ่อนแล้วครับ

โอ้โหโดนตีเข้าไปครับบริเวณหน้าท้องครับทางด้านห้างทอง นับ ห้าแล้วครับ ไม่น่าจะ โอ้ โห

สุดท้ายตีด้วยเข่าซ้ายครับ โอ้โห ปั้งเข้าไปครับ โอ้โหปิดเกมเลยครับท่านผู้ชมครับ ส่งผลให้ทางด้าน
จงรักฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโค Ladies and gentlemen, we have a winner by way of knockout, Red Corner จงรักฟิล์มกองแสง Extra Core.